แต่คราวนี้เป็นโจรชาวต่างชาติเป็นชาวจีน

ปรากฏว่าเที่ยวจนใช้เงินหมดไม่มีเงินกลับบ้าน
ก็เลยไปขโมยของในร้านซักผ้านะครับ

เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดู
เขาเลยยอมรับสารภาพ นี่ไง
นี่เป็นนาทีที่คนร้ายข้ามถนน
แล้วก็เข้าไปขโมยทรัพย์สินในร้านซักผ้า
คอยดอนรี่ถนนชายภูมิตำบลช้างม่อย
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในภาพเห็นชัดเจนนะครับ
ผู้เสียหายได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิด

แล้วตำรวจก็ตามรวบตัวของผู้ก่อเหตุได้นะครับ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน

ตำรวจจับได้ก็ยึดของกลางเป็นเสื้อ
เป็นกางเกงเป็นรองเท้าแตะแล้วก็กระเป๋าสะพายครับ

ทีแรกผู้ต้องหาชาวจีนคนนี้ให้การปฏิเสธ

ด้วยคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ดู
ท้ายที่สุดตัวเขาเลยต้องสารภาพตลอดข้อหานะฮะ

เงินหมดไม่มีเงินกลับบ้าน

จึงเข้าไปขโมยแล้วก็มาถูกตำรวจจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
จึงถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
เป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาแล้วก็อยู่ในราชนาจักร

หรือว่าการอนุญาตสิ้นสุดลง
ถูกส่งตัวดำเนินคดีพร้อมกับขยายผลการจับกลุ่ม

น่าจะเคยก่อเหตุทำนองนี้มาแล้วหลายครั้งด้วยนะครับ